ทีนี้มาดูเรื่องของการเมืองสองภาพสองอารมณ์เลย
ภาพหนึ่งเป็นนาทีชีวิตอีกภาพหนึ่งเป็นนาทีเพื่อบ้านเพื่อเมืองนะคะ
ภาพแรกกันก่อนเลยค่ะเมื่อวานนี้คุณอนุทินชาญวิรากูล
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจราชการที่จังหวัดเลย
ปรากฏว่าช่วงหนึ่งรถนำขบวนซึ่งเป็นรถตำรวจ
สภาพด้านหน้าพังยับเยินแบบนี้ค่ะส่วนนี้คือสภาพรถตำรวจนำขบวนครับ
เพราะดีมากงานนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บถึงขั้นเสียชีวิต
แต่ว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บสี่รายด้วยกันนะคะ
หลังจากเกิดเหตุเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณอนุทินชาญวิรากูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
แล้วก็เป็นรองนายกรัฐมนตรีก็ลงพื้นที่เนี่ยค่ะมาดูผู้บาดเจ็บแบบนี้นะคะ
หลังจากนั้นค่ะเจ้าหน้าที่เองก็นำตัวทั้งสี่คนไปส่งโรงพยาบาล
ส่วนตัวคุณอนุทินพร้อมคณะเดินทางไปทำภารกิจจนแล้วเสร็จ
พอเสร็จปุ๊บก็กลับมาเยี่ยมผู้เจ็บที่โรงพยาบาลจังหวัดเลยนะคะ
หลังจากนั้นก็ขึ้นเครื่องบินส่วนตัวกลับมาสารต่อภารกิจที่กรุงเทพมหานคร
หลายคนก็ถามว่าเอ๊ะรถสันรถนิสันแอเมร่าสีขาวทะเบียนอะไร
เนี่ยคุณผู้ชมทะเบียนเนี่ยมองไม่ชัดนะแต่ขออนุญาตบอกสี่ศูนย์สี่เลยนะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือบนถนนเลยภูเรือ บริเวณทางโค้งศาลปู่หลุบภูสวรรค์
่งหน้าสู่จังหวัดเลยค่ะจุดนี้แหละที่เป็นจุดเกิดเหตุนะคะ
ส่วนรถตำรวจนี่หนึ่งเก้าหนึ่งนะคะไม่เกี่ยวนะ
ทีนี้มาดูอีกหนึ่งภาพค่ะเป็นภาพนาทีประวัติศาสตร์นะคะนี่ค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหอบแฟ้มเอกสารมานะคะมาเตรียมตัว
เพราะว่าเดี๋ยวจะมีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาคือ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด สามวัน
นี่แหละค่ะเป็นเพจใหม่ลุงตู่มาแววแววแววแวว
ฉันพูดเกินไปไหม มาย มกสามตัวไม่ เกินหรอก
นี่คุณผู้ชมเป็นเพจใหม่นะแต่เป็นภาพเก่าเอามาเล่าใหม่
ฉันเข้าไปตรวจสอบเมื่อสักครู่ภาพนี้เนี่ยถูกโพสต์ในแฟนเพจ เฟซบุ๊ก
ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเมื่อสามพฤศจิกายนปีที่แล้ว
แล้วเอามาเล่าใหม่พร้อมกับติดแฮชแท็กที่ว่า
เพื่อประเทศชาติอันเป็นที่รักของเรา
รัฐบาลนี้เป็นของปวงชนชาวไทย
ไม่ใช่รัฐบาลของพักนี้พักนั้นพักโน้น
อะไรที่ประชาชนได้ประโยชน์ผมจะทำให้
แฮชแท็กลุงตู่มาแววแววแววแวว

แต่ว่าเรื่องการเมืองก็ต้องติดตามกัน
เรื่องของการแถลงนโยบายของรัฐ
วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้
แต่วันนี้มีความเคลื่อนไหวของสองฝั่งเลย
ก็คือทางด้านของพักพลังประชาบรัฐ

ที่วังน้ำเขียวนครราชศรีมานะครับ

แล้วก็ทางเจ็ดพักฝ่ายค้าน

กิจกรรมทางวิชาการที่โรงแรมแหล่งคลัสเตอร์
โมงเช้าถึงเที่ยงครึ่ง
ก็ต้องดูกันว่าแต่ละฝากฝั่งเนี่ย
เตรียมความพร้อมในการแถลงนโยบายรัฐ